คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องที่สุพรรณบุรีต้องบอกว่าเป็นเรื่องน่าสลดใจมากจริง
คือตำรวจตั้งด่านตรวจแอลกอฮอล์ตามปกติเนาะช่วงเทศกาล
ก็เรียกรถคันหนึ่งเป็นผู้ชายเนี่ยนะคะมาตรวจ
โอ้โหคุณผู้ชมตำรวจต้องอึ้งอะ
ไม่ได้อึ้งเพราะระดับแอลกอฮอล์ในเลือดนะ
แต่อึ้งเพราะว่าผู้ชายคนนี้เอาโรงศพเด็กมาด้วย
โรงศพลูกของตัวเองเอาติดมาด้วย
ผู้ชายที่ว่านี่ก็คือนายมนตรีคอนคงนะคะ
กอดโรงศพลูกชายอยู่หน้าโรงพักเมืองสุพรรณบุรี
หลังถูกตำรวจจับคาด่านตรวจเพราะเมาแล้วขับรถ

กู้ภัยก็ดีตำรวจก็ดีเห็นแล้วก็อดเศร้าสลดไปด้วยไม่ได้อะนะ
ถามนายมนตรีซินายมนตรีบอกว่าถูกตำรวจตั้งด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์อยู่ที่บริเวณหน้าการไฟฟ้าเก่า
ที่ถนนหมื่นหานในอำเภอเมืองสุพรรณบุรี
เพราะตำรวจเห็นว่าท่าทางดูมีพิรุษ
ซึ่งตัวนายมนตรีเนี่ยยังไม่ทันต้องเป่าหรอก
พอเป่าแอลกอฮอลก็พบว่าปริมาณแอลกอฮอลเนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ
ก็ถูกควบคุมตัวและยึดรถเอาไว้ทีนี้พอยึดรถแล้วเนี่ย
ตำรวจเขาก็ต้องตรวจสอบใช่ไหมว่าในรถมีอะไรบ้าง
ก็ไปเจอ ที่รถจักรยานยนต์ของนายมนตรีอะค่ะ มีกล่องไม้สีขาวคล้ายกับโลงศพวางอยู่ตรงที่วางเท้าของรถ
พอเปิดดูโอ้โหมันไม่ใช่แค่เหมือนโรงศพอะค่ะมันคือโรงศพเด็กเลย
และข้างในมีศพเด็กอยู่ในสภาพเน่าเปื่อยด้วย
ตำรวจยิ่งตกใจหนักเลยแล้วก็เลยถามนายมนตรีว่าเอาโลงศพเด็กมาทำไมอะ เขาบอกว่านี่เป็นศพของลูกชายเขาเองคลอดมาได้แค่สองวันก็ตายเพราะติดเชื้อ
หลังจากลูกตายก็เอาศพไปฝังไว้ที่ป่าช้าวัดเจดีแดงในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของภรรยา ตลอด เก้า วันหลังเสียลูกชายนะ
เขาเอานมไปให้ลูกที่หลุมศพทุกวันเลย จนกระทั่งทะเลาะกับภรรยาค่ะ
ตัวเขาเนี่ยเครียดก็เครียดน้อยใจก็น้อยใจ
วันสงกรานก็เลยไปดื่มเหล้าแก้เครียดแล้วตัดสินใจไปที่วัด เจดีแดงเนี่ย
ที่ฝังลูกเอาไว้เนี่ยไปขุดศพลูกขึ้นมา
ขนกลับไปเผาที่บ้านเกิดจังหวัดอุทัยธานี
แต่ไปไม่ถึงไหนค่ะก็โดนตำรวจจับเอาซะก่อน
ตำรวจยังไงก็ต้องแจ้งข้อหาเมาแล้วขับนะคะ

ส่วนศพของลูกชายเนี่ยแม่เด็กมาติดต่อกับตำรวจแล้ว
แต่ยังเก็บศพเอาไว้ที่โรงพยาบาลศูนย์เจ้าพระยายมราช
เพื่อรอตกลงกันก่อนว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปค่ะ
สะเทือนใจก็สะเทือนใจนะดูสิฮะ ไปขุดศพลูกออกมาด้วยความคิดถึงอะ
แต่ว่าคือมันดื่มแล้วขับมันก็ไม่ได้จริง
คุณอาจจะไปก่อเหตุก่ออุบัติเหตุกับครอบครัวคนอื่นก็ได้